คอนเสิร์ตอยู่ปรากฏว่าด้านล่างก็กำลังมีความสุขแต่มีคนบางคนตีกันซะงั้น
เจอกูเจอกู
อย่าตีกันครับพี่น้องครับไม่ตีกันครับ

ไม่ตีกันครับไม่งั้นเล่นต่อไม่ได้นะ

ว่าเวทีคอนเสิร์ตที่คุณเสกกำลังเล่นอยู่นะฮะ
แสดงไปสองเพลงเท่านั้น
คุณเสกบอกโอ้โหเพิ่งสองเพลงเองน้องเอ้ยนะฮะ

ปลาขวดน้ำปลาเก้าอี้โยนใส่กันไปมานะครับ
จนทำให้คอนเสิร์ตต้องหยุดลงชั่วคราว
คุณเสกบอกเล่นต่อไม่ไหวแล้วครับ

สร้างความไม่พอใจให้กับคนที่เขา
ตั้งใจไปดูคอนเสิร์ตเพราะว่าอยากไปมีความสุขไงคุณ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่นะฮะ
ตามที่เกิดเหตุตามที่มีการโพสต์กัน

จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบห้า มกราคม
โดยจัดขึ้นหน้าสารากลางจังหวัดมุกดาหาร
ที่ผ่านมาก็มีคอนเสิร์ตตลอดทุกคืน
แต่ไม่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะครับ
แต่คราวนี้พี่เสกมาทะเลาะกันต่อหน้าพี่เสกเลยนะฮะ

หรือว่ามีการยิงมีการใช้อาวุธนะฮะ
แต่กลุ่มวัยรุ่นถือว่าไม่เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาห้ามนะครับ

แต่โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีอะไรรุนแรงมากกว่าการชกต่อยนะครับ
และปีนี้ตำรวจวางกำลังเพิ่มขึ้นจากเดิม

โดยเฉพาะการทะเลาะวิวาสนะครับ

พอตีกันปุ๊บเจ้าหน้าที่พุ่งตัวใส่ปั๊บเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
ภายในเวลาไม่ถึงห้านาทีนะครับ
และทุกอย่างก็กลับมาดำเนินการได้ตามปกติ
ทั้งร้านค้าและทั้งพิเศษครับ

สำหรับงานกาชาติและงานของดีจังหวัดมุกดาหารปี หกห้า เนี่ยนะฮะจัดขึ้น

และการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น
ตลอดจนหารายได้ให้กับเหล่ากาชาติจังหวัดมุกดาหาร
ไว้เป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือชาวมุกดาหาร
และช่วยเหลือสังคมได้อย่างทั่วถึง
นี่ก็มีจำหน่ายบัตรหนึ่งร้อยบาท

คนเขาอุตส่าห์เสียเงินค่าบัตรนะ
เข้าไปดูคอนเสิร์ตเพื่อจะสนุกสนานนะ